Two, three. รักทีละนิดทีละนิด บอกรักกันวันละนิดวันละนิด นี่ ให้พี่ต่อให้ไหมเชอ
ไม่เป็นไรค่ะ เชอเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่

น้าดามีเรื่องอะไรจะบอกค่ะ
เอ่อหนูดามีแฟนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

เพื่อนๆก็ บอกว่านี่เราดูละครอินเตอร์ด้วยนะ
แล้วคุณครูก็บอกนี่เดี๋ยวครูจะติดตามอินเตอร์ไปทุกเรื่องเลย
ก็ดีใจเหมือนกันที่เรามีแฟนคลับเยอะ ค่ะ
เราก็มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นมากขึ้นค่ะ
เริ่มจาก เอ่อเดินแบบตั้งแต่สามขวบ อืมสาม
เดินแบบนี้แบบเป็นแบบพวกแบรนด์เสื้อผ้าเด็ก

แล้วก็ลองไปทำดูเห็นชอบอะไร
พอทำมันก็สนุกแบบได้แต่ง ตัวสวยนะตอนนั้นเนาะ ก็เออแบบชอบเลย ใช่ค่ะอืม

หกเรื่อง ชอบไหมคะการแสดง ค่ะ

ก็คือเราต้อง รู้จัก ตัวละครนั้นก่อน
ว่าทำไมเราถึงทำไมนุดาถึง ร้องไห้ รู้แล้วว่าทำไมนุดาถึงร้องไห้ เพราะพ่อไม่มางานวันพ่อคิดว่าถ้าพ่อของหนูจริง ๆไม่มางาน อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ริงๆหนูจะรู้สึกยังไง อืม เอ่อถามว่ามีเทคนิคพิเศษอะไรไหมในการเลี้ยงลูก

เหมือนเด็กคนธรรมดาทั่วไปค่ะ

ก็ตีค่ะแต่แบบไม่ใช่แบบตีไม่รักแล้วนะ

ตอนนั้นเหมือนแบบแย่งของเล่นน้องทะเลาะกับ น้อง อ๋ออื

ได้ไม่ได้ยังไงเพราะอะไร

ถ้าหม่าม้าบังคับอะเข้าวงการไปอยากให้ เข้าวงการเนี่ย อืม
หนูก็ไม่มีกำลังใจในการทำงาน

ไม่ชอบอะ มัน เบื่ออะไรแบบเนี้ย อืม
คุณแม่ว่ามันหลายอย่างนอกจากแบบฝีมือ ฝีมือในด้านการแสดงแล้วมันต้อง อาศัยแบบ ค่ะ อืม
ใจอะเพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างเนาะบางทีต้องรอ
บางทีบทที่ยากที่เราเข้าไม่ถึงเราก็ต้องใช้ความพยายาม
แล้วก็อดทนหลายอย่างมันไม่ใช่ว่าเออบางทีดูเบื้องหน้ามาจะดูแบบ
มันบังคับไม่ได้จริงนะคะนี่พูดตรงเลยว่าแบบ
บทออกมา มันออกจากตัวเขาไง เราไม่สามารถจะบอกว่ายิ้มสิลูก อืม อื
โบกมืออะไรอย่างนี้มันไม่ได้
เพลง เต้น เดินแบบ โอ้ หนูชอบอะไรที่สุดคะ ชอบทุกอย่าง
รักทีละนิดทีละนิด บอกรักกันวันละนิดวันละนิด แต่ รักให้นานนาทีไหม
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะว่าเขาทำงานกับผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ดีก็คือ
การเป็นผู้ใหญ่เกินวัยของเขาเนี่ย
จะมองไปในเรื่องของความรับผิดชอบ
การทำงานร่วมกับคนอื่นกันอยู่ในสังคมอะไร เงี้ย อืม
ถ้าเราแบบว่าคอยสโคปเขาตรงเนี้ย
ก็น่าจะเป็นผลดีกับตัวเขา
แต่ว่าถ้าแบบว่าเออที่เขาเรียกว่าแก่แดดเกินไป ใช่
เนาะ บางทีเราตรงนี้ก็ครูถามว่ากังวลไหมก็กังวลเหมือนกัน ใช่
แต่ว่าก็พยายามพยายามสอนเขาอยู่กับเขาอะไรอย่างนี้
เพื่อที่ว่าให้มันพอดี ให้มันเหมาะอะไรเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ
เราไปขึ้นเครื่องแล้วก็ เห็นพี่เขาแบบ สวยค่ะ สวย
อืมเวลา ขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยแบบพี่เขาสวยเก่งด้วย
แบบว่าความริขภาพดียิ้มหวาน
แล้วเวลาที่เขาสาธิตการช่วยเหลือตัวเองบนเครื่องบิน
สนใจมากมองไม่เห็นก็จะแบบคุกเข่ายืนดูอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วก็เออเขาแบบแล้วดูทุกรอบนะ แล้วทุกรอบก็คือเหมือนกันก็ดูทุกรอบอืม

ภูมิใจมากภูมิใจมากอืม ค่ะแม่

อาจจะมีดื้อบ้าง แหละ ที่โกรธกันบ้างหงุดหงิดกันบ้างเป็นเรื่องปกติอืม ตามภาษา
สำหรับแม่ลูกเพราะเราอยู่ด้วยกันแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจริงๆ

แต่ก็ภูมิใจเพราะว่าเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบเวลาพูดและอธิบายเนี้ยเขายอมรับ
เปิดใจรับฟังอาจจะมี เฉยเมยบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาแต่โดยรวมแล้วคือเขา
เป็นเด็กดีเลยแหละ ภูมิใจในตัวเขามาก เขามีความรับผิดชอบมากในสายตาของแม่นะ แล้วเวลาเขาทำอะไรเขาจะตั้งใจทำ ตามที่เราปลูกฝังเขามาอะไร อืมอืม อืมอืม
ค่ะ